คุณผู้ชมก็ปิดไปแล้วสำหรับศูนย์

เคารพกฎจราจรความสูญเสียทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณทหารตำรวจ
รวมไปถึงจิตอาสาที่เสียสละเวลาวันหยุด
เพื่อมาทำงานอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาครับ
ส่วนปัญหาการยกพวกไปตีกันในโรงพยาบาลก็มีมานานแล้ว
ทั้งที่มีกฎหมายแล้วก็มาตรการลงโทษ

หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการคุมเข้ม
แล้วก็ใช้บริการทางกฎหมายลงโทษอย่างจริงจังด้วยนะครับ
แน่นอนไม่มีใครพอใจอยู่แล้ว
เพราะว่าทุกคนนั่นก็คือกำลังสำคัญนะครับของประเทศเรา
ถึงแม้ว่าจะลดน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมา ไม่มากนักก็ตามนะครับ
เราก็จะพยายามทำทุกมาตรการแล้วนะ
เช่นเดียวกันกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ยังไม่พอใจมาตรการดูแลอุบัติเหตุ
เพราะถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ายังมีผู้เสียชีวิตอยู่
ในส่วนปีต่อไปนั้นยืนยันจะพยายามปรับมาตรการให้รัฐกลุ่มมากขึ้น
ไม่ใช่เฉพาะเทศกาลสงกรานเท่านั้นนะครับ
ส่วนการเพิ่มโทษเมาแล้วขับให้มีความผิดฐานเจตนาฆ่า

ผลเอกประวิทย์ก็บอกว่าต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไปพิจารณากฎหมาย
ในการออกกฎหมายลูกว่าจะมีการเพิ่มโทษดำเนินคดีต่อไปอย่างไรครับ
โดยหกวันที่ผ่านมามีอุบัติเหตุสะสม สามพันหกสิบแปด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สามร้อยสี่สิบแปด ศพบาดเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน

ก็คือจังหวัดตรังพังงาแม่ห้องศรสุโขทัยแล้วก็อ่างทอง

ขณะที่มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
เจ้าหน้าที่ได้ยึดรถไป หกพันสี่ร้อย คัน
แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดกว่า สองแสนสองหมื่น คน
ขณะที่สถิติคดีที่เข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติ
ระหว่าง สิบหก ถึง สิบเอ็ด ถึง สิบหก เมษายน

มีคำสั่งคุมประพฤติไปแล้ว แปดพันหกร้อย คดี
แบ่งเป็นคดีขับรถขณะเมาสุรา แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คดี
คดีตรวจพบสารเสพติดขณะขับรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ คดี
คดีขับรถประมาท สิบเอ็ด คดี
โดยจังหวัดที่มีสถิติขับรถขณะเมาสุรา
สะสมสูงสุด สาม อันดับแรก
ได้แก่มหาสารคามนะครับห้าร้อยเก้าสิบหกคดี
กรุงเทพมหานคร สี่ร้อยแปดสิบ คดี
และนครพนม สี่ร้อยสี่สิบ คดีครับ